แต่พาไปดูงูที่เมืองนอกกันบ้างดีไหม
คือบ้านเรางูโผล่มาจากโถส้วมก็ว่าน่ากลัวแล้ว
คุณไปดูเมืองนอกค่ะว่าเขาโผล่มาจากไหน
น่ากลัวพอกันน่ากลัวแบบขนลุกเลยคุณผู้ชมไปดู

สังเกตว่าของต่างประเทศนะเหมือนงูจะชอบมาจากด้านบน
คือมันหนาวไง ใช่เขาก็จะไปอยู่ ห้องใต้หลังคาหลอดฟงโคมไฟคือไม่โอเค
พูดเลยถ้าเดินมาแล้วเจอจ้าเอ๋ไม่ไหวนะคะ
นี่เป็นวีดีโอของนายมาร์คไฮแอดค่ะ
เผชิญหน้ากับแขกไม่ได้รับเชิญสองตัว
ที่เห็นเป็นแฉกนั่นคือมีสองตัว
เป็นงูตัวยาวสีดำห้อยหัวลงมาจากห้องใต้หลังคาของบ้านเขาเอง
ที่เมืองกรีนวูดของรัฐเซาท์แคโรไลนาสหรัฐอเมริกา
มาร์คเล่าให้ฟังบอกว่าก็กลับมาจากที่ทำงานปกติ
พอเดินตรงมายังห้องใต้หลังคาถึงกับต้องพังงะเลยค่ะ
มีงูสองตัวอยู่ก็ให้ห้อยหัวมาเซไฮแบบนี้
ห้อยหัวเพลินกันอยู่สองตัวเลย

เห็นทั้งหัวเห็นทั้งลิ้นแลบออกมาชัดเจน
และคาดว่าน่าจะเป็นงูมีพิษทั้งสองตัวเลย

คือจะว่าขำออกก็ขำออก
แต่ว่าเขาแอบสารภาพเหมือนกันว่า

แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวคงต้องเรียกพ่อมาช่วยจับงูออกไปนอกบ้านแล้วล่ะ
ก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวรอพ่อมาจังหวะนี้
หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปหน่อยก็แล้วกัน

ใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวรวมถึงโซเชียลมีเดียอื่น

เดินกลับมาถึงบ้านมีแขกเซฮายแบบนี้
สุดท้ายค่ะพ่อมาไหมพ่อไม่มา

เขียเจ้างูสองตัวนี้ลงมาจากช่องดังกล่าว
แล้วก็เปิดประตูหน้าบ้านเอาไว้ให้มันเลื้อยออกไป
แต่เจ้างูนะยังอุตส่าห์พยายามจะเลื้อยกลับเข้ามาในบ้านให้ได้
สุดท้ายเขาก็เลยต้องจับหางมันแล้วก็โยนมันออกไป
ทำได้หนึ่งตัวแต่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่สามารถจับได้
และตอนนี้ไม่รู้ว่าเลื้อยไปอยู่ตรงไหนของบ้านแล้วนะจ๊ะ
อีกตัวหนึ่งที่เหลือเนี่ยเขาเลยบอกว่า
จุดนี้ต้องนอนเปิดไฟตลอดเวลา
แล้วก็ระแวงว่างูอีกตัวนึงไปไหนแล้ว
เขาตั้งใจบอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงนะ
เดี๋ยวขอขึ้นไปสำรวจห้องใต้หลังคาอีกที
นึงว่าตรงนั้นเนี่ยมีรังงูอยู่หรือเปล่า
โอ้โหคุณห้อยลงมาเป็นฝาแฝดขนาดนี้

แต่ถ้าอยู่ในบ้านคงกลัวคงตกใจ
แต่ถ้าเกิดเจอหรือว่าต้องจับเนี่ยไม่กลัว
จริงเหรองูหลงงูหลาเอองูเดี๋ยวก่อนนะ
งูหลามจับเอ๊ะงูอะไรวะงูหลามจับได้
คือคือไม่กลัวเพราะว่าแต่ก่อนสมัยก่อนนะ
สมัยมันจะมีเกมโชว์เขาจะให้ดารานักแสดงไปออกเกมโชว์
แล้วก็จะให้ไปเจอสัตว์อะไรที่เรากลัวที่แปลก

ถือมาห้อยคอเลยได้ไม่กลัว
จับหนอนจับอะไรเห็นสวยอย่างนี้ไม่กลัวนะจ๊ะ
สวยดุนะจ๊ะสวยงูนะจ๊ะเอิญก็โอเค
แต่ว่าคุณผู้ชมเตือนก่อนในคลิปนี้เนี่ยมักเขาอาจจะมีการ
ใช้ด้ามไม้กวาดเขียงูออกมาไล่งูออกจากบ้านเอง
แต่ถ้าเราเจอที่บ้านอย่าทำเองนะคะ
รีบโทรเรียกเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญมาดีกว่า

ถ้างูมีพิษเนี่ยอันตรายกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราโดนฉกเป็นเรื่องเข้าไปอีก